พาคุณผู้ชมมาที่บริเวณแยกราชประสงค์นะครับ
หลังจากกลุ่มคณะราชประกาศให้มวลชนมารวมตัวกันที่นี่

บรรยากาศล่าสุดขณะนี้กลุ่มมวลชนเริ่มทยอยเดินทางกันมาแล้วนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศสดขณะนี้กันก่อนนะครับ
ด้านซ้ายของผมนี่คือบนถนน ราชดำรินะครับ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ ที่มาดูแลความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับ
แล้วก็มีการรวมตัวกันของกลุ่มผู้ชุมนุมที่เดินกันเข้ามา
ณขณะนี้เริ่มทยอยกันมาเรื่อยนะครับ
แต่ว่า ยังคง มีมวลชนก็ทยอยมาเรื่อย
ริมฟุตบาทตอนนี้ก็ เริ่มทยอยกันเข้ามานะครับ
แล้วก็มีประกาศเรียกมวลชนที่อยู่บริเวณแถวนี้ให้ลงมาบนถนนกัน
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
ขณะเดียวกันด้านบนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
บนสะพานลอยต่างๆบริเวณนี้ก็เริ่มมีกลุ่มมวลชนนะครับทยอย
เดินขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อสังเกตการณ์
ขณะเดียวกัน ช่วงเย็นตอนนี้นะครับ สิบหกนาฬิกาสิบนาที
ก็เริ่มมีมวลชนทยอยเข้ามาให้คุณผู้ชมดูการจราจร นะครับ
ขณะนี้บนถนนราชดำรินะครับหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์
ตำรวจเริ่มมีการปิดถนนแล้วนะครับ
เริ่มมีการปิดถนนบางส่วนขณะเดียวกัน
มีการนำหมวกกันน็อกนะครับนี่นะฮะภาพสดขณะนี้
มีการนำหมวกกันน็อก มาให้กับกลุ่มมวลชนใส่นะครับ
เพื่อป้องกันหากมีการสลายการชุมนุม
ตอนนี้ก็เริ่มมีการแจกหมวกกันน็อกนะครับ
หลายร้อยใบนะครับให้กับกลุ่มมวลชนมาใส่กันนะครับ
ทั้งสีเขียว สีแดง สีส้มนะครับ
ก็แจกให้กับ มวลชนบริเวณตรงจุดนี้ด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมตอนนี้กลุ่มมวลชน

ได้ลงไปปิดถนนบริเวณแยกราชประสงค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ตรงแยกราชประสงค์ตอนนี้มีการปิดถนนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นาฬิกาสิบเอ็ดนาทีมวลชนลงมาปิดถนนแยกราชประสงค์นะครับ

โดยตอนนี้แกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุม

เรายังไม่เห็นกลุ่มแกนนำคณะราษฎรนำโดยไผ่แดนดินนะครับไผ่ดาวดินนะครับ

แต่ตอนนี้มีกลุ่มนักเรียนอาชีวะ ที่เดินทางเข้ามาเป็นแกนนำ เป็นกาด
ครั้งนี้ นี่บริเวณแยกราชประสงค์นะครับ
ขณะเดียวกันฝั่งทางเกษรพาซ่านะครับ
ฝั่งห้างเกษรวิลเลจนะครับขออภัยครับ
ฝั่งห้างเกสรวิลเลจตอนนี้กลุ่มมวลชนก็ทยอยเดินทางกันเข้ามาอยู่บนฟุตบาทแล้วนะครับ
นี่เป็นภาพบรรยากาศสดขณะนี้
การตั้งเวทีต่างๆหรือว่า รถขยายเสียงทีมข่าวยังไม่เห็นนะครับว่ามีการนำเข้ามาในพื้นที่
สังเกตเพียงว่ามีกลุ่มมวลชน ทยอยกันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ขณะเดียวกันก็มีประกาศนะครับให้ ผู้ที่จะสัญจรผ่านไปมา
บริเวณแยกราชประสงค์นะครับ ให้หลีกเลี่ยงเส้นทาง
แยกราชประสงค์ถึงแยกชิดลม

ขณะนี้ยังคงเปิดให้บริการตามปกติ
ขณะเดียวกันรถไฟฟ้านะครับ
ก็ยังคงเปิดให้บริการตามปกติด้วยเช่นกัน

กลุ่มมวลชนก็ ลงมาปิดถนนแยกราชประสงค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันการจราจรต่างตรงนี้เริ่มจะติดขัดแล้ว
ส่วนรถไฟฟ้ายังคงใช้การได้ตามปกตินะครับ
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดขณะนี้ที่แยกราชประสงค์ครับ

รายงานสดจากแยกราชประสงค์ครับ

คุณผู้ชมครับจังหวะที่คุณศักดิ์สิทธิ์รายงานสดอยู่นั้นนะครับ
เป็นจังหวะที่ผู้ชุมนุมได้ลงมาบนพื้นถนน

ฉะนั้นแยกราชประสงค์ตอนนี้
ก็น่าจะผ่านไม่ได้แล้วแหละ ไม่ได้แล้ว

แล้วก็ตำรวจพยายามที่จะเคลียร์รถออกจากพื้นที่การชุมนุมแล้วนะครับ
ใช่ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูมุมสูงเลยละกันนะคะ

เพราะว่าตอนนี้คุณภูริพัฒนบุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา
ไปดูบรรยากาศด้านบนกันหน่อยว่าตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างแล้ว

หลังจากที่ติดตามบรรยากาศภาพพื้นราบไปแล้ว
ผมจะพามาติดตามบรรยากาศภาพมุมสูงที่แยกราชประสงค์กันบ้างนะครับ

กลุ่มมวลชนนั้นมีการลงสู่พื้นผิวการจราจรแล้ว
แต่ยังคงปล่อยให้รถที่สัญจรไปมานั้นสามารถสัญจรไปมาได้อยู่นะครับ
เนื่องจากทางตำรวจนั้นยังอยู่ในระหว่างของการระบายรถที่ยังคงเหลืออยู่บริเวณแยกแห่งนี้
โดยณตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าตรงนั้นที่มีการขนกล่องกันนั่น
คือกล่องหมวกนิรภัยหมวกกันน็อกที่จะนำมาแจกจ่ายให้กับกลุ่มมวลชน
ที่มาชุมนุมกันอยู่บริเวณแยกราชประสงค์ในวันนี้นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าขณะนี้จะเห็นนะคะว่ากลุ่มมวลชนนั้นอยู่บนบริเวณพื้นผิวการจราจร
โดยมีปริมาณคนนั้นค่อนข้างหนาแน่นอยู่เต็มพื้นที่นะครับ
แต่ยังคงปล่อยให้รถนั้นผ่านไปมา
ผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูอีกฝั่งหนึ่งคือบริเวณฝั่งด้านข้างของห้างเกษรพาซ่า
ณตรงจุดนั้นก็ยังคงมีกลุ่มมวลชนที่ยังอยู่บริเวณจุดนั้น
ยังไม่ลงสู่พื้นผิวการจราจร
ซึ่งเมื่อสักครู่ทางกลุ่มแกนนำมีการประกาศให้ทุกคนนั้นมารวมกันอยู่บริเวณแยกราชประสงค์แห่งนี้
เนื่องจากว่าต้องการที่จะปิดการจราจรแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ด้านบนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณสกายวอล์กแห่งแยกที่แยกราชประสงค์นะครับ
วันนี้มีการนำป้ายสีเหลืองด้วยถ้อยคำเป็นทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาจีน
ซึ่งตรงจุดนั้นมีการนำมาติดตั้งไว้บริเวณตรงจุดนั้นคุณผู้ชมครับ
มีกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณแนวกั้นของสกายวอล์กอยู่บริเวณค่อนข้างเต็มพื้นที่นะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ไปสำรวจที่บริเวณด้านหน้าห้างเกษรพาซ่าจุดที่เป็นสกายวอล์ก
ทางเจ้าหน้าที่ของห้างนั้นมีการนำเอาแผงกั้นมากั้นบริเวณจุดนั้นไว้
เพื่อที่จะไม่ให้กับกลุ่มมวลชนร่นถอยร่นเข้ามาใกล้ชิดกับตรงสกายวอล์กมากเกินไปนะครับ
และณตอนนี้มีการลงสู่พื้นผิวการจราจรแล้วและมีการปิดแยกราชดำริขออภัยครับ
ราชประสงค์ถนนราชดำริฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปที่ประตูน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อีกจุดหนึ่งด้านหลังของผมคุณผู้ชมครับผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูฝั่งถนนราชดำริ
ที่มุ่งหน้าไปยังห้างประตู มุ่งหน้าไปยังแยกประตูน้ำนะครับคุณผู้ชมครับ
ภาพไกลคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าณตอนนี้กลุ่มกาดนั้นมีการนำแผงเหล็กมากั้นไว้ที่บริเวณถนนราชดำริ
ด้านหน้าห้างบิ๊กซีราชดำริแล้วเป็นที่เรียบร้อยซึ่งจากที่ผมสังเกตเห็นวันนี้คุณผู้ชมครับ
ก่อนหน้านี้ทางกลุ่มกาดนั้นจะใส่ปอกแขนที่เป็นสีเขียวสะท้อนแสง
แต่วันนี้มีการเปลี่ยนใหม่คุณผู้ชมครับเปลี่ยนใหม่โดยการนำผ้าพันคอสีชมพูมาผูกบริเวณแขนไว้
บางส่วนผูกผ้าพันคอผูกคอไว้ผูกตามร่างกายไว้เพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่าตัวเองนั้นเป็นกาดของกลุ่มมวลชน
เรียกตัวเองว่ากลุ่มราศดรที่มาชุมนุมกันในวันนี้
ด้านหน้าของผมคุณผู้ชมครับบริเวณสกายวอล์กที่เชื่อมระหว่างสองฝากฝั่งถนนก็ยังคงมีมวลชนกระจัดกระจายที่จะคอยดูสถานการณ์ตรงนี้อยู่
ยังไม่มีการเดินที่จะลงมาเข้าสู่พื้นผิวการจราจรหรือเดินลงมาเข้าสู่แยกราชประสงค์รวมกับกลุ่มมวลชนที่อยู่ตรงจุดนี้
ซ้ายมือคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาค่อยพามาดูซ้ายมือด้านฝั่งด้านข้างริมถนนราชประสงค์นะครับ
ฝั่งของห้างเซ็นทรัลเวิลฝั่งของห้างเกษรพาซ่า
โดยทางตำรวจนั้นก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับมีความพยายามที่จะกันไม่ให้กลุ่มนี้
มาปิดพื้นผิวการจราจรเนื่องจากยังไม่มีการปิดถนนนะฮะ
ณตอนนี้ทางตำรวจนั้นก็ล่าถอยออกไปแล้วเพราะว่ามีการปิดการจราจรและแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ก่อนหน้านี้ผมได้พูดคุยกับทางทีมงานของโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกนะครับว่า
ณวันนี้ตำรวจมีการวางกำลังในการดูแลความเรียบร้อยกับกลุ่มผู้ชุมนุม
โดยกลุ่มตำรวจที่เป็นกลุ่มหลักก็คือกลุ่มควบคุมฝุงชนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลเท่านั้น
ไม่มีกลุ่มควบคุมฝุงชนที่มาจากพื้นที่อื่นไม่ว่าจะเป็นตำรวจภูทรภาคหนึ่งถึงภาคเก้า
หรือว่าหรือว่าจะเป็นตำรวจตะเวนชายแดนณวันนี้วันนี้มีเพียงตำรวจควบคุมฝุงชนของกองประชาการตำรวจนครบาน
ที่จะคอยมาอำนวยความสะดวกอำนวยความจราจรบริเวณจุดนี้
ซึ่งหลักนั้นตำรวจจะอยู่บริเวณสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับคุณผู้ชมครับ
บริเวณถนนอังรีดูนังด้านข้างของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ยังไม่มีการเคลื่อนไหวที่จะมาปิดถนนบริเวณจุดนี้แต่อย่างใด
คุณผู้ชมครับณตอนนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นจะเห็นนะคะว่า
ตอนนี้กลุ่มมวลชนนั้นมีการปิดการจราจรบริเวณจุดนี้
ตอนนี้ยังไม่มีรถเครื่องขยายเสียงขนาดใหญ่ลงสู่พื้นผิวการจราจรนะครับ
มีเพียงแต่กลุ่มแก่นำบางส่วนหรือกลุ่มมวลชนที่มาปลาใสอยู่
โดยใช้ทรโขงที่จะคอยพูดกับกลุ่มมวลชน
แต่ละคนนั้นก็มาด้วยอากับกิริยาที่ค่อนข้างที่จะอยากที่จะเรียกร้องประชาธิปไตย
อยากที่จะมาขับไล่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ซึ่งณตอนนี้เป็นการชุมนัดกันชุมนุมของกลุ่มราศดรที่มีในไผ่ดาวดินเป็นแก่นนำ
หลังจากที่ประกาศว่าจะมีการชุมนุมกันในวันนี้
โดยพรุ่งนี้จะเป็นของกลุ่มเยาวชนปลดแอบกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่นัดชุมนุม
จะเดินไปสถานทูตเยอรมันในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ
ผมได้รับการยืนยันจากทางห้างบริเวณสี่แยกราชประสงค์แห่งนี้นะครับว่า
ไม่ว่าจะเป็นห้างเกษรพาซ่าห้างเซ็นทรัลเวิลหรือห้างบิ๊กซีเอง
ยังไม่มีการปิดห้างแต่อย่างใดนะครับ
ซึ่งต้องรอดูสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันนี้ด้วย
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากแยกราชประสงค์ครับ

เบื้องต้นตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมลงถนนแล้วบริเวณสี่แยกราชประสงค์
ก็คือใครที่จะมาจากถนนราชดำริมุ่งหน้าไปทางประตูน้ำหมดสิทธิ์แล้วนะคะ
อยู่นะคะทีนี้เขาบอกว่าห้างยังไม่ปิดใช่ไหมคะห้างบริเวณโดยรอบยังไม่ปิด
รายงานสดมาจาก บี ที เอส ชิดลมครับเชิญครับ เชิญครับคุณคลินครับ บรรยากาศที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ชิดลมนะครับในตอนนี้นะครับยังไม่มีการปิดให้บริการนะครับเช่นเดียวกับการจราจรบริเวณนี้นะครับที่ในตอนนี้ทางตำรวจจราจรในท้องที่นะครับ
กำลังเคลียร์เส้นทางเพื่อที่จะให้รถที่ตกค้าง
สามารถขับออกไปจากบริเวณนี้ได้นะครับซึ่งบรรยากาศบริเวณสี่แยกราชประสงค์
ตอนนี้ครับได้มีการปิดการจราจรในบางช่องทางแล้วครับเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
ซึ่งจากการพูดคุยกับทางห้างร้านแถวนี้นะครับยังไม่ได้มีการปิดให้บริการ
เช่นเดียวกันครับซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้งโรงแรมร้านอาหารที่อยู่บริเวณ
ซึ่งเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะครับตำรวจควบคุมฝูงชน
ประมาณสองกองร้อยได้เข้ามาพักกำลังอยู่ใน การไฟฟ้านครหลวง
ซึ่งเพื่อที่จะรอรับคำสั่งและเตรียมตรึงกำลังนะครับที่จะดูแลความปลอดภัย
ขณะที่มีการชุมนุมบริเวณแยกราชประสงค์นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้พูดคุยกับกาดอาสาที่เป็นกลุ่มผู้ชุมนุมทางฝั่งของอาชีวะนะครับ
บอกว่าได้มีการรวมตัวนะครับอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับ
มาที่แยกราชประสงค์นะครับเพื่อมารวมกับกลุ่มผู้ชุมนุมครับ
และเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานะครับกลุ่มแดกควีนนะครับ
ได้เข้ามาที่พื้นที่การชุมนุมบริเวณแยกราชประสงค์แล้วนะครับ

จะ รายงานบรรยากาศสดเข้าไปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ
ครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี